คุณผู้ชมฮะเมื่อเช้านี้มีเหตุเรือบรรทุกน้ำมันระเบิด
บริเวณท่าเรือซอยวัดครุนอกที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
เหตุนี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามรายแล้วก็มีผู้สูญหายหนึ่งราย
นี่เป็นเหตุระทึกจริงนะคุณนะควันขึ้นท้องฟ้าเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเก้าโมงครึ่งนะฮะ
เหตุเพลิงไหม้เรือบรรทุกน้ำมันแล้วก็เกิดการระเบิดขึ้น
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
หลังรับแจ้งเจ้าหน้าที่นำรถดับเพลิงรุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบเจ้าหน้าที่ฝ่ายที่เกี่ยวข้องในโรงงานนะฮะ
ซึ่งไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้าไปในพื้นที่ท่าเรือได้
แต่จะเห็นภาพจากระยะไกลนะครับว่าเกิดไฟไหม้เรือบรรทุกน้ำมันจริง
ชื่อว่าสมูทซีสองขนาด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ตันกรอสนะครับสัญชาติไทย
แล้วก็อย่างที่เห็นว่ากลุ่มควันหนาแน่นเลย
โดยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของท่าเรือได้เข้าควบคุมเพลิงที่ไหม้เรือลำดังกล่าว
ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะครับจึงสามารถควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้ได้
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามรายนี่นะฮะแล้วก็ศูนย์หายหนึ่งราย
ส่วนสาเหตุเนี่ยนะครับแล้วก็ค่าเสียหายยังต้องรอเจ้าหน้าที่ในการลงตรวจสอบแล้วก็ประเมินก่อน
แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวบริเวณใกล้เคียงกับโรงงานนะฮะเปิดเผยให้ฟังบอกว่าโอ้โหประมาณเก้าโมงครึ่งนี่แหละฮะ
ได้ยินเสียงดังสนั่นวันไหวเป็นเสียงระเบิดตุ้มขึ้นมาอย่างรุนแรง
แล้วก็มีแรงสั่นสะเทือนด้วยเธอรู้สึกตกใจอย่างมากนะฮะ
จากนั้นสังเกตเห็นกลุ่มควันลอยขึ้นบนท้องฟ้าบริเวณท่าเรือของโรงงาน
ไม่นานก็มีคนงานออกมาบอกบอกว่าเรือที่มาส่งน้ำมันเกิดระเบิด
ตอนนั้นเธอบอกโอ้โหตกใจมากเลยขายของแถวนี้มานานหลายปี
ไม่เคยเจอเหตุการณ์ลักษณะนี้มาก่อนเลยนะครับ